วิญญาณหรือที่เขาเรียกว่า ผี
คุณคิดสภาพดูนะคะผีอะไรหลอกทั้งประชาชนหลอกทั้งตำรวจ
ก็เพราะว่าผีเนี่ยอยู่ที่สถานีตำรวจไงล่ะ
ไปทำพิธีปราบผีกันดีกว่า

น้องใบตองช่วยเล่าหน่อยเรื่องราวมันยังไงเนี่ย
คือที่นี่เนี่ยนะคือที่สพกบินบุรี
เรื่องราวสุดหลอนนี้นะคุณผู้ชม

ที่นั่นตอนนี้เขาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
ผีตำรวจและผีนักโทษ
รวมถึงผีเร่ร่อนที่ตายในโรงพักแห่งนี้
ครั้งนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุล
ผู้กำกับการสพกบินบุรี
ได้เชิญองค์โป๊ยเซียนเจอสื่อ

เชิญมาเลยมาจากมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินบุรี
เชิญมาเก็บดวงวิญญาณเหล่านี้
โดยมีคณะทรงมาทำพิธีกันถึงสพกบินบุรีเลยคุณผู้ชม
เห็นไหมนี่คือพิธีทั้งหมดที่เขาทำอยู่นะคะ
ที่มาที่ไปของการทำพิธีนะ
เนื่องมาจากว่าเกิดเหตุการณ์หลอน
หลายต่อหลายครั้งขึ้นกับทั้งประชาชนเอ่ย

เขาเชื่อกันว่าบนโรงพักแห่งนี้

วิญญาณของคนที่ตายในรถ

แล้วก็มีซากรถมาอยู่ตรงนี้
รวบรวมเอาไว้หรือจะเป็นวิญญาณของตำรวจที่เสียชีวิตไป
รวมไปถึงวิญญาณของผู้ต้องขัง
ที่เคยเสียชีวิตในห้องขังของโรงพักแห่งนี้ถึงหกคน

แล้วยังมีผู้ต้องขังคดียาเสพติด
ผูกคอตายคาห้องขังมาแล้วอีกด้วย
โอ้โหคุณค่ะยังไม่หมดเท่านั้น ยังมีอีก

ใต้ต้นไสเคยมีชาวบ้านมาผูกคอตายอีก

เวียนหลอกหลอนพี่ตำรวจแล้วก็ประชาชนที่เขามาที่บริเวณโรงพักเป็นประจำ
ใช้คำว่าเป็นประจำล่าสุดเลยมีเรื่องเล่าบอกว่า
ประชาชนที่มาทำธุระเนี่ย เจอเจอจังจัง เจอจังจังอะค่ะ
เขากำลังจะไปทำธุระที่ห้องน้ำอ่าฮะ
ที่โรงพักหลังเก่าจู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเหมือนมีตำรวจอะ
มาบอกว่าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าห้องน้ำเออ
แต่ว่าไม่ใช่ตำรวจจริง เป็นผีตำรวจคุณ
เขาเล่าแล้วขนลุกเลยนะเพราะเขาจะไปเข้าห้องน้ำไง ขนลุกอย่างเดียวไม่
เลยอะ ผมว่าน่าจะราด ก็อาจจะเป็นได้ ไม่เหลือแล้วมั้งน่ะ
ไม่เข้าแล้วห้องน้ำราดเลย คุณคิดดูน่าจะราดแน่นอน
เพราะถ้าเจอคนที่ไม่ใช่คนมาบอกอย่างนี้
คนลุกแล้วลาดแน่นอนนะคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ท่านผู้กำกับบอกว่าไม่ได้การแล้วท่านผู้กำกับจำเป็นต้องเรียกขวัญ
แล้วก็กำลังใจให้ทั้งพี่ตำรวจทั้งประชาชน
ด้วยการทำพิธีอันเชิญและก็ส่งดวงวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดกันนะคะ
ซึ่งเนี่ยอย่างที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชม
เป็นการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็ส่งดวงวิญญาณให้ไปผุดไปเกิด
คือเพื่อความสบายใจอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ความเชื่อก็คือทำพิธีแบบนี้เพื่อให้คนในสถานีตำรวจเอง
หรือประชาชนที่จะมาที่สถานีตำรวจสบายใจขึ้นแล้วก็ไม่กลัว
เพราะว่าโอ้โหมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายที่มันเกิดขึ้น
ทำพิธีแล้วน่าจะสบายใจ เออน่าจะดีขึ้นนะ
คงไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นอีก บอกว่าตึกแห่งนี้โรงพักแห่งนี้เป็นโรงพักเก่า
ใช่มันมีหลังที่เป็นโรงพักเก่าที่เขาจะทำการทุบตึก
ทุบแล้วก็ทำการบูรณะใหม่ แต่เขาบอกว่ายังไม่มีผู้รับเหมา
ยังเหรอ ยังยังไม่มีผู้รับเหมาที่จะมาทุบตึกโรงพักเก่านี้
ผมแนะนำ รับรองถ้าได้คนนี้ไปจบทุกอย่างจบเลย น่าจะกลัวด้วย
ผู้รับเหมาแนะนำให้ท่านผู้กำกับเหรอคะ ท่านผู้กำกับครับ
เชิญดูคนนี้ฮะผมแนะนำให้เลย นี่คุณไปจ้างคนนี้ได้เลยฮะ
นี่หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะคุณ
ถูกต้องคนนี้แหละครับที่พร้อมจะจัดการกับโรงพักแห่งนี้ให้ใสสะอาด

เดี๋ยวนะคะหมอปลาปกติเนี่ยทุบสารพระภูมินะคะ
ทุบ สอนอก็ได้
ทำไมอะเพราะว่าสอนอมีสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งสถิตอยู่อย่างนี้
คือนี่เป็นอาการของหมอปลาเวลาที่เจอพูดผีปีศาจ

เคยดูมือปราบสัมภเวสีแล้วถ้าหมอปลาไปที่สอนอแห่งนี้ทุบให้แหลกเลยครับ

แต่ถ้ายังทุบแล้วไม่แหลกพอ ผมแนะนำอีกท่านหนึ่งทำไงล่ะ
นี่เลยฮะ ศักดาทุบตึกฮะ เรียกไปได้เลยนะฮะ รับทุบทุกที่ทุบให้เละเทะหมดเลย

ถ้าไม่มีโรงพักเก่านี้แล้วพูดผีจะไปอยู่ที่ไหนได้

คุณแนะนำดีมากคุณชนะ

นี่คุณคิดมาว่าคุณจะทำแบบนี้
ใช่นี่คือสิ่งที่อัปเดตเพิ่มเติมจากข่าวนี้นะฮะ